คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วครับ
ปฏิบัติการในการค้นหาน้องจีน่านะฮะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็ติดตามชุดปฏิบัติการไปถึงปากถ้ำแล้วนะฮะ
ปากถ้ำที่นายอาผะยอมรับสาภาพ
ว่าเอาน้องจีน่าไปทิ้งไว้ตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนนะครับ
จากทีมข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ลงพื้นที่กับทีมค้นหาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่บนดอยแล้วนะฮะ

ขณะนี้นั้นมีข่าวดีแล้วนะคะว่าทางตำรวจและเจ้าหน้าที่นั้น
สามารถค้นหาจุดที่นายอาผานั้นทิ้งน้องจีน่าไว้แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เจอร่างของน้องจีน่านะครับ
ส่วนตัวของนายอาผะนั้นตอนนี้ตำรวจยังไม่นำตัวออกมาจากบริเวณออกจากถ้ำนะครับ
ยังคงนำไปค้นหาอยู่บริเวณภายในถ้ำอยู่ลักษณะด้านหลังของผมในขณะนี้จะเป็นทางที่จะไปถ้ำที่นายอาผะนั้น
นำตัวของน้องจีน่าไปซ่อนไว้ที่บริเวณปากถ้ำห่างจากบ้านเรือนของชาวบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรคุณผู้ชมครับ
แต่สภาพนั้นค่อนข้างเป็นเหวลึกสูงชันทำให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากครับ
โดยจากรายงานของตำรวจพบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุลักพาตัวน้องจีน่าไปคือนายอาผะอาเจาะ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของพ่อและแม่น้องจีน่าโดยตัวของนายอาผะนั้นตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำแล้วตลอดทั้งวันของเมื่อวาน
เมื่อคืนช่วงกลางดึกคนร้ายยอมรับสารภาพว่าเป็นคนอุ้มตัวน้องจีน่าไปนั่นเอง
โดยนายอาผะนั้นใช้รถจักรยานยนต์พาน้องขึ้นมาและจอดรถทิ้งไว้ที่ทางขึ้นก่อนจะอุ้มน้องขึ้นเขาไปที่ปากถ้ำดังกล่าว
โดยช่วงกลางดึกที่ผ่านมานายอาผะยอมรับว่าตัวเองนั้นอุ้มน้องไปตั้งแต่หลายวันก่อนเหตุผลที่อุ้มน้องขึ้นไปนั้นเป็นเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสิงตัวเอง
แล้วให้เอาน้องขึ้นไปไหว้ผีที่หน้าปากถ้ำทำให้เจ้าตัวต้องอุ้มน้องมาตั้งแต่ช่วงเย็นวันเกิดเหตุ
และพาปีนเขาขึ้นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าปากถ้ำก่อนจะทิ้งน้องไว้ที่จุดนั้นโดยยืนยันว่าตัวเองนั้นแค่ทิ้งน้องไว้จีน่าอย่างเดียว
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายหรือทำให้เสียชีวิตแต่อย่างใดพร้อมยังทิ้งกล้วยยัดทรายไว้ให้น้องกิน
หลังจากนั้นจึงเดินทางกลับลงมาโดยทิ้งน้องไว้ตรงนั้นไม่ได้เอาลงไม่ได้เอากลับลงมาด้วยแต่อย่างใดนะครับ
ทันทีที่เรารู้ว่าคนร้ายรับสารภาพแล้วเป็นว่าเป็นคนอุ้มน้องจีน่าไปครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาตำรวจขอกำลังเสริมจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ร่วมภารกิจในการค้นหาน้องจีน่าโดยนำกำลังกว่าร้อยคนทั้งตำรวจกู้ภัยชาวบ้าน
พร้อมชุดโรยตัวออกปฏิบัติการภารกิจในการค้นหาทันทีแต่อุปสรรคคุณผู้ชมครับ
จุดดังกล่าวเป็นป่าไม่ใช่ทางปกติทั่วไปทำให้ต้องใช้รถยกสูงในการขับเข้าไปถึงทางขึ้นเขาดังกล่าว
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่คนร้ายอ้างว่านำน้องขึ้นไปจากจุดนี้นั่นเอง
ฟังเสียงของเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ
จากผู้การจังหวัดขอทีมโรยตัวบอกว่าตอนนี้ คนร้ายรับสารภาพว่าเอาเด็กไปซ่อนไว้ในถ้ำ
คือเราได้ตัวคนร้ายแล้วตอนนี้ครับผมถูกต้องครับ
เขาสารภาพว่าเอาเด็กไปไว้ในถ้ำครับครับครับทางผมข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
เขาเขาทำไมถึงเอาเด็กไปครับเขาบอกไหมฮะ มันมันยังไม่ทราบครับ
ยังไม่ทราบตอนตอนเนี้ยน้องเนี่ยมีเป็นตายร้ายดียังไง
พอได้ข่าวไหมครับ ยังยังไม่ไม่มีใครทราบรายละเอียดเลยครับ
ยังไม่มีใครทราบแต่คนร้ายสารภาพแล้ว ครับผมครับ
โดยชุดค้นหานั้นต้องจอดรถไว้ที่ทางขึ้นเนินเขาตรงนี้นะครับ
ก่อนจะใช้วิธีเดินทางขึ้นเดินเท้าขึ้นเขาโดยทีมข่าวนั้นได้มีโอกาสตามเจ้าหน้าที่
โรยตัวขึ้นไปบนเขานะครับแต่พบว่าไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ต้องเดินเท้ากลับลงมาเพราะสภาพพื้นที่นั้นคนร้ายเอาไปทิ้งไว้
เป็นค่อนข้างเป็นเขาสูงชันประกอบกับสภาพพื้นที่ดินนั้นเป็นที่
ลื่นล้มลุกคุกคานอยู่เป็นหลายครั้งจนต้องเดินกลับลงมานะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ชุดค้นหานั้นยังคงเดินเท้าขึ้นค้นหาต่อ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นขอความร่วมมือสื่อมวลชนอยู่ในบริเวณทางขึ้นเขาเท่านั้น
เพื่อความปลอดภัย โดยสภาพภายในเขาคุณผู้ชมครับ
ภายในถ้ำนั้นมีถ้ำอยู่สองถ้ำด้วยกันนะครับโดยถ้ำแรกนั้นปากถ้ำกว้างประมาณสี่เมตร
ไม่มีปล่องอยู่ภายในถ้ำแต่มีบ่อคล้ายกับเป็นบ่อลึกประมาณสิบห้าเมตร
เจ้าหน้าที่นั้นต้องใช้วิธีการโรยตัวลงไปสภาพด้านในนั้นค่อนข้างลื่น
และเป็นอุปสรรคต่อการค้นหาจากสภาพทางกายภาพนั้น
เด็กวัยหนึ่งขวบไม่สามารถขึ้นมาเองได้อย่างแน่นอนเนื่องจากปากถ้ำค่อนข้างสูงชัน
ส่วนถ้ำที่สองนั้นคุณผู้ชมครับลักษณะเป็นถ้ำหิน
ปากถ้ำกว้างประมาณแปดเมตรไม่มีน้ำด้านใน ลักษณะเป็นบ่อเฉลี่ยงลากลากลงนะครับ
ประมาณยี่สิบห้าเมตรการค้นหานั้นทางเจ้าหน้าที่ใช้วิธีการโรยตัวเช่นเดิม
และมีหินเลื่อนซึ่งเป็นอุปสรรคในการค้นหาด้วยฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ที่บริเวณปากหน้าถ้ำกันครับ
คือเมื่อเมื่อคืนคุยก็โอเคแล้วเพราะว่ามันมันมืด แต่ว่าก็ลงไปสำรวจแค่ถ้ำเดียว
ก็กลับเพราะว่ามันหาถ้ำแล้วเจอนี่ทีมที่เคยไปแล้วก็เข้าไป ใครก็นำเข้าไป
ตลอดการค้นหาในวันนี้ตำรวจเอาตัวนายอาผะมาชี้จุดบริเวณต่างที่อุ้มน้องมาด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจุดที่จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้จุดที่อุ้มน้องมาจุดที่ทิ้งน้องไว้และจุดต่าง
พร้อมให้พาไปค้นหาจุดที่ทิ้งน้องจีน่าไว้เป็นจุดใดกันแน่โดยในการพามาในครั้งนี้
ตำรวจไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปดูด้วยโดยตัวของนายอาผะนั้นขึ้นเขาอีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้ผ่านจุดหลักตรงนี้นั่นเองครับ
เหตุผลที่คนร้ายอุ้มตัวของน้องจีน่าไปนั้นจากการที่ตำรวจพูดคุยกับคนร้ายเจ้าตัวอ้างกับตำรวจนะคะว่า
ช่วงเวลานั้นตัวเองถูกผีเข้าจึงต้องนำน้องจีน่าไปแต่ตำรวจไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การนี้นะครับ
เพราะยังมีพิรุธอีกหลายอย่างซึ่งขณะเกิดเหตุนั้นตำรวจเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีอาการมึนเมาจากการดื่มสุรา
หรือสารเสพติดบางอย่างแต่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาที่มีปัญหากับพ่อแม่น้องจีน่าหรือไม่
นั้นตำรวจยังไม่สามารถตอบได้ นอกเหนือจากชุดกู้ภัยที่ออกค้นหาที่บริเวณบนเขาในถ้ำแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับบริเวณพื้นราบนั้นยังจัดชุดเดินเท้าค้นหาพยานหลักฐานในทางราบด้วย
โดยมุ่งเน้นทางก่อนขึ้นเขาและสแกนพื้นที่โดยรอบทั้งหมด
เพื่อตามหาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องในคดีนี้โดยจากข้อมูลที่ตำรวจได้จากคนร้ายนั้น
คุณผู้ชมครับสอดคล้องกับข้อมูลของน้องจูเนียน้องชายของน้องจีน่า
ที่ก่อนหน้านี้เคยบอกกับพ่อและแม่นะคะว่ามีคนร้ายใส่หมวกอุ้มน้องไป
ซึ่งน้องจูเนียนั้นเห็นเหตุการณ์ช่วงเวลาดังกล่าวแต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กนั้น
ทำให้หลายคนอาจคิดว่าน้องให้การคาดเคลื่อนหรือจำผิดนะครับ
แต่คนร้ายนั้นพอให้การรับสารภาพแล้วก็ตรงกับคำให้การของน้องจูเนียนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นั้นทางเจ้าหน้าที่นั้นยังระดมค้นหา
น้องจีน่ากันอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะรู้จุดที่คนร้ายนั้น
เอาน้องจีน่ามาทิ้งไว้แล้วแต่อุปสรรคตอนนี้ก็คือเรายังไม่เจอตัวของน้องจีน่า
ตามคำให้การของคนร้ายรวมถึงอุปสรรคในด้านของพื้นที่ด้วย
ซึ่งตลอดทั้งวันของวันนี้ผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคห้า
เดินทางมาบัญชาการที่เกิดเหตุณจุดนี้ด้วยตัวเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณผู้ชมต้องติดตามเหตุการณ์นี้ให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ก็พยายามทำงานในการตามหาตัวน้องจีน่าให้เจอนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดมีความคืบหน้าในข่าวเที่ยงนี้เดี๋ยวตัดให้คุณผู้ชมได้ชมแบบสดๆเลยนะคะครับ